อีกหนึ่งความร่วมมือที่เขาขอมาก็คือคนที่อยู่บริเวณรอบ
ถ้าใครเดินทางออกมาจากพื้นที่แล้วกลับเข้ามาเนี่ย
อย่าไปล้อเขาหรืออย่าไปทำท่ากลัวเขา
เพราะว่ายิ่งจะทำให้เป็นแรงกดดันเขายิ่งจะไม่กักตัวเอง
เพราะฉะนั้นนะคะทำความเข้าใจทุกคนร่วมกันด้วยนะคะ
ส่วนกรณีที่เขาบอกว่าใครที่เดินทางเคลื่อนย้ายผ่านจังหวัด
โดยเฉพาะเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครกลับภูมิลำเนา
กักตัวหน่อยไหมแม้คุณจะยังไม่รู้ว่าตัวเองติดโควิดหรือไม่ติดโควิด

ที่ร้อยเอ็ดนะคะพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดตอนนี้สามราย
ในสามรายเป็นผู้หญิงที่เคยทำงานอยู่แถวสุขุมวิทย์
และเดินทางกลับบ้านเกิดที่อำเภอโพนทอง
แล้วก็ไปเยี่ยมญาติไปร่วมงานมาหลายงานด้วย

ผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นผู้ป่วยโควิด
ในสามรายของจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นผู้หญิงอายุสามสิบสี่ปี
เคยทำงานในสถานบันเทิงแถวสุขุมวิทย์
พบประวัติออกจากกรุงเทพด้วยรถโดยสารประจำทางสายกรุงเทพดอนตาลฟังนะคะ สายกรุงเทพดอนตาล
มาถึงบขศโพนทอง สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
นี่เป็นโพสต์ของเธอนะคะหลังจากที่ทราบว่าติดเชื้อโควิด
ก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อน
หลังจากนั้นค่ะพอเดินทางถึงโพนทอง
เข้าร่วมงานแต่งงานของญาติ สิบเก้า มีนาคมเนี่ยนะคะ
ในพื้นที่ตำบลนาคำดี
และมีการเดินทางไปซื้อของตามร้านค้าแห่งหนึ่งในตำบลแวง
เมื่อวันที่ยี่สิบมีนาคม
ก่อนจะพบว่าตัวเองเริ่มมีไข้แล้ว
ช่วงเย็นยี่สิบสี่มีนาคมคือมีไข้แบบนี้นะ
ไปสี่วัน ยี่สิบสี่ มีนาคม
ไปตรวจที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดปรากฏติดโควิดค่ะ
กรณีดังกล่าวผู้ที่เข้าร่วมงานแต่งงานนะคะ
ตอนนี้กลายเป็นผู้ที่เข้าข่ายต้องสงสัยติดเชื้อ
ถูกกักตัวดูอาการสิบสี่วัน

จากคนคนเดียวนะคะฟังดีนะคะ
คนที่คิดว่าฉันไม่ได้มีอาการไออะไรฉันกลับบ้านได้
คุณไม่รู้หรอกค่ะว่าโควิดอยู่ในตัวคุณเนี่ยนะคะ

ผู้หญิงคนนี้นะคะ สามารถกระจายเชื้อไปให้คนที่อยู่รอบข้าง
คนตอนนี้กักตัวอยู่
เรียกตัวมาสอบแล้วยี่สิบราย
ยังเหลืออีกตั้งหนึ่งร้อยรายเนี่ยยังไม่มานะคะ
ล่าสุดนายวัลลบจินดาเงินในอำเภอโพนทองออกประกาศ
ห้ามประชาชนในพื้นที่ตำบลนาคำดี
ออกนอกเขตตำบลเด็ดขาด
แจ้งให้ประชาชนที่เข้าร่วมงานแต่งงาน
ฟังนะคะใครที่อยู่ในพื้นที่อำเภอโพนทองนะคะ
งานแต่งงานที่บ้านนางหนูเพียรโพกุฎศรี
เมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมา

ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบึงงาม
ภายใน ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้

นาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคือแปดโมงครึ่ง

ส่วนบุคคลใดประสงค์จะเดินทางออกนอกเขต
พื้นที่ตำบลนาคำดีให้ขออนุญาต

ถ้าฝ่าฝืนตอนนี้นะคะ

โดยไม่แจ้งว่าจะไปไหนที่ไหนอย่างไรเพื่ออะไร
มีความผิดตามกฎหมายค่ะ